ไปเมื่อเดือนที่แล้ว ใช่ค่ะคุ้นมากรอบที่แล้วอะไฟไหม้ คุ้นๆใช่ไหม
ตอนเช้าที่ชั้นสี่แต่รอบนี้ไฟไหม้กลางดึกเลยค่ะที่ชั้นสาม
จอดรถกอล์ฟอยู่ในสนามกอล์ฟวินมิวแถวสมุทรปราการเนี่ยแหละนะคะ
ตอนประมาณตีหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภบางแก้วได้รับแจ้งว่าไฟไหม้
เป็นอาคารจอดรถกอล์ฟอยู่ในสนามกอล์ฟวินมิลที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้พอได้รับแจ้งเหตุคุณผู้ชมดูสิรีบไปเลยนะ
รถดับเพลิงมาจากทั้งอบตบางพลีใหญ่เทศบาลบางพลีเทศบาลบางแก้วอบตบางปลา
มากันเป็นสิบสิบคันเลยค่ะมาตรวจสอบ
จุดตรงนี้เป็นอาคารจอดรถกอล์ฟสี่ชั้น
แล้วปรากฏว่าเห็นไหมที่ชั้นสามนั่นน่ะไฟมันไหม้ค่ะ
เป็นกลุ่มควันเป็นเปลวไฟโหมกระหน่ำแล้วมันมีเสียงบึ้มบึ้ม
เป็นเสียงระเบิดของแบตเตอรี่รถกอล์ฟ ครับ
ทีนี้รถก๊อฟชาร์จแบตอยู่เป็นสิบสิบคันใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าระวังนะต้องใส่ชุดสำหรับปฏิบัติการภายในตัวอาคาร
ชุดนั้นมันจะต้องรัดกลุ่มด้วยป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ได้รับอันตราย
ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วรถกอล์ฟจอดอยู่ที่ชั้นสามบางคันก็จอดชาร์จแบตอยู่ใช่ไหมนับ
นับดูเป็นเจ็ดสิบคันนะอุปกรณ์ชาร์จแบตโดนไฟเผาโดนไฟไหม้หมดเลยอะค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามรปภรปภบอกว่าอาคารนี้ เป็นอาคารสี่ชั้นสำหรับจอดรถกอล์ฟสำหรับชาร์จแบต
รถกอล์ฟเนี่ยแหละแล้วต้นเพลิงเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ชั้นสามตรงนั้นน่ะจอดกันอยู่เจ็ดสิบกว่าคันเสียบสายชาร์จคาอยู่บางคันไม่ได้เสียบสายชาร์จจอดเก็บอยู่
แล้วก็ไม่มีพนักงานปฏิบัติหน้าที่นะคะ
อย่างที่บอกไงว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
เดือนที่แล้วเมื่อวันที่ สาม สิงหา ตอนประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงอะค่ะที่ชั้นสี่ ครับ
แต่รอบนี้มันมาเกิดเหตุตอนกลางดึก
ถามว่าเอ้าแล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่ไปดูแลเหรอเขาไม่มีไปสอดส่องเหรอ
คือตอนเที่ยงคืนเนี่ยรอปภไปดูแล้วนะไปดูความเรียบร้อย
ตอนนั้นน่ะมันไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่พอมาตีหนึ่งนั่นแหละ
รอปภก็ไปตรวจอีกรอบนึงปรากฏว่าไฟมันไหม้แล้วค่ะ
ตรงชั้นสามก็ต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเลยนะคะ
ทีนี้พอมาตรวจสอบน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วก็มีการปิดกั้นอาคารรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
โอ้มันกลายมาเป็นเหตุซ้ำสองที่ เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ อาคารเดิมเลยแหละอืม ครับ
ครับ ก็ต้องตรวจสอบแล้วเนาะสำหรับวินมิวสนามกอล์ฟใหญ่สนามกอล์ฟนี้นะฮะ
เรื่องของการเกิดเพลิงไหม้เพราะมันสองรอบแล้ว